เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อวานที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
มีคนเห็นเหตุการณ์แล้วเขาก็เอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์นะคะ
พ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงทะเลาะกันไล่ฟันกัน
แต่ลูกเลี้ยงที่อายุยี่สิบเนี่ยสู้ไม่ไหว
แล้วก็ถูกฟันโอ้โหเป็นแผลเวอะหวะเลยนะคะ

โอ้ยใครก็ได้โอ้ยถูกฟันเร็ว เร็ว โอ้ย โอ้ยเร็วใครก็ได้ โอ้ยฉันจะตาย โอ้ยเร็ว เออเร็วโอ้ยตายแล้ว โอ้ย เออ จะจันหนึ่ง

สั่นเลยโอ๊ยตายแล้ว อ๋อ โอ๊ย ฮะ โอ๊ย เอาเอา เอาขึ้นรถโอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ยตายแล้ว เร็ว โอ๊ย ตายไหมเนี่ยโอ๊ยฉันสั่นหมดเลยสู
เสียงร้องโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วคือเสียงคนถ่ายคลิปค่ะ

ชื่อว่านายประดิษฐ์น้อยคุ้ยอายุห้าสิบเอ็ดปี
เขาเห็นเหตุการณ์คือเขาเปิดร้านขายส้มตำอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปแค่ยี่สิบเมตรเอง
เขากำลังตำส้มตำขายให้กับลูกค้าได้ยินเสียงคนตะโกนเหมือนคนทะเลาะกันเลยออกไปดู
แล้วก็ฟันคือแบบฟันกลางหลังฟันเข้าหัวแผลเวอะหวะเลือดไหลเต็มเลย
เขาก็เลยตกใจเลยถ่ายไปด้วยร้องโอยโอยไปด้วยนะคะ
นายทองภูลโคตรท่าล้อเอามีดฟันนายจตุรพัฒน์บุญสารี
อายุยี่สิบปีซึ่งเป็นลูกเลี้ยงค่ะกลางถนนเลยนะคะ
ในอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์เลือดอาบเลย
อาการสาหัสผู้หญิงที่ไปกอดเอาไว้อะค่ะ
เป็นแม่แท้ของคนเจ็บก็เป็นเมียคนก่อเหตุนะคะ
คนถ่ายคลิปเขาก็ถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ได้ช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราไปคุยด้วยนะแต่ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ไปที่จุดเกิดเหตุวันนี้ก็ยังมีร่องรอยกองเลือดอยู่นะคะ
แล้วก็ไปคุยกับคนถ่ายคลิปและคนเห็นเหตุการณ์นะคะ
นายประดิษฐ์เนี่ยค่ะเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
ว่าเขาเห็นเลยกำลังตำส้มตำอยู่ดีดีเห็นนายทองภูลเอามีดไล่ฟันลูกเลี้ยง
ก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วเขาก็
ระหว่างที่นายจตุรพัฒน์คนเจ็บที่เป็นลูกเลี้ยงอะค่ะนั่งกินลาบอยู่กับเพื่อนบ้าน
ครับ นายทองภูลซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงขับรถเข้ามาจอดที่บ้าน
นายจตุรพัฒน์เห็นก็ตะโกนด่าพ่อเลี้ยงเลยนะคะตะโกนด่าแบบให้ของลับเลยอะ
โกนด่าในลักษณะที่ว่ามาทำร้ายทุบตีแม่เขาทำไมทีนี้พ่อเลี้ยงคว้ามีดพระปรีเข้ามาเลย
จะมาฟันนายจตุรพัฒน์นายจตุรพัฒน์ก็คว้ามีดทำครัวมาสู้กัน
ครับสู้กันอยู่แบบนั้นนะคะแต่ตัวลูกเลี้ยงเนี่ยสู้ไม่ไหว
วิ่งหนี นายทองภูลพ่อเลี้ยงวิ่งตาม
เอามีดฟันกลางหลังหลายครั้งเลยนะคะจนนายจตุรพัฒน์ล้ม
โอ้โหพอล้มเท่านั้นแหละพ่อเลี้ยงก็เอามีดกระหน่ำฟันหัวค่ะ
แผลนี่เวอะหวะเลยนะคะชาวบ้านที่ไปช่วยห้าม
ก็โดนลูกหลงไปด้วยโดนฟันนิ้วก้อยด้านขวาเกือบขาดนะคะ
ค่ะ หลังก่อเหตุนายทองภูลเตรียมขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี ครับ
แต่ตำรวจจับได้ซะก่อนนายจตุรพัฒน์คนเจ็บนี่เจ็บหนักเลยนะคะ
คุณผู้ชมคิดดูนะฟันแรงขนาดไหนฟันเข้าไปที่หัวจนกระโหลกร้าวอะ
แล้วที่หลังเนี่ยนะรอยแผลเวอะหวะสามแผล
ก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลหล่มศักดิ์นะคะแล้วก็ส่งตัวต่อนะ
เพราะว่าอาการหนักส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเพชรชบูรณ์ค่ะ
ทางลูกเลี้ยงอาจจะสู้ไม่ไหวก็จะวิ่งข้ามถนนมา
สะดุดล้มฟันแบบ ไม่ยั้งเลย เอาให้ตายคาที่ไปเลย
มีแต่คนแก่คนมีอายุ
เขาวิ่งเข้ามากอด วิ่งเข้ามากอด

ก็หนีไม่ทันหรอกค่ะพ่อเลี้ยงก็ถูกตำรวจจับได้ซะก่อนนะคะ
ตำรวจสพบ้านติ้วก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ส่วนข้อหาอื่นต้องรอผลการตรวจจากแพทย์ก่อน
ก็อาจจะเป็นทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

ตอนตำรวจควบคุมตัวพ่อเลี้ยงเอาไว้ได้เนี่ยนะ

แล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีครับ